เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปจังหวัดเชียงใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์

เราก็อยากตื่นสายชิวสบายนะครับผม

จะทำให้เราพลาดเสน่ห์อะไรบางอย่างนะครับ

คือเป็นของอุทัยธานีหมดเลยหรือเปล่าครับผม
วันนี้ผมก็ได้ตื่นเช้าเลยนะครับ
เพื่อพาท่านผู้ชมมาสัมผัสอีกหนึ่งเสน่ห์ของอุทัยธานี
นั่นก็คือที่นี่เลยนะครับผม
ตลาดริมแม่น้ำสแก่กังนะครับผม
จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยจะดังเรื่องปลานะครับ

ตัวใหญ่มากเลยอะครับดูดิครับ

ร้านเจ๊ติ่งเนี่ยจะเป็นปลาที่ทอดแล้วเลย

ผมรับประกันความสดมาแร่ตรงนี้เลย
แล้วก็ทอดทันทีเลยนะครับ
และนี่คือกำไรของคนที่ตื่นตั้งแต่เช้าครับ
กับตลาดที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตของคนอุทัยธานี
เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องมาเยือนให้ได้สักครั้ง
แต่ถ้าใครยังไม่อิ่มกับเมนูต่างๆในตลาดยามเช้า
แดนขอจัดของอร่อยเสิร์ฟต่อเลยแล้วกันครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรของชาวอุทัยแท้ร้านนี้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับถ้ามาที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วนะครับ
ร้านที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือร้านนี้เลยครับ

ผม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ถูกก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ
ร้านจะมีทั้งหมูตุ๋นนะคะมีหมูเด้งนะคะมีเครื่องในไก่
เท่าที่ผมเข้าใจนี่คือสูตรเด็ดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คืออะไรครับ อันนี้คือไก่ตุ๋นของทางร้านค่ะ
แต่นี่ผมเห็นเม็ดเล็กลอยอยู่อันนี้คืออะไรอะ
ค่ะพริกพริกของทางร้านนะคะที่ทำเองนะคะที่เราปั่นเอง
น่ากินมากเลยผมอยากชิมแล้วผมขอชิมได้ไหม

มีสูตรเด็ดอยู่ที่การตุ๋นเนื้อไก่ครับ

ทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นนี่ขนาดยังไม่ได้ชิมนะครับ

รสชาติที่เข้มข้นมีความเป็นพริกที่ไม่เผ็ดมาก
ไก่ที่แบบว่าตุ๋นอยู่มานานนะครับผมแล้วก็มีความหอมของซีอิ๊วอะไรครบหมดทุกอย่าง
แต่มีเพิ่มผมว่าที่เพิ่มมานี่ก็คือไอ้พริกที่ทำให้มันทำให้ไก่อร่อยนะครับผม
เยี่ยมเลย เนี่ยชิมไก่
อืมเนื้อไก่นุ่ม
หนวกเขาแนะนำนะครับให้จิ้มน้ำจิ้มด้วยนะครับผม
ดูเผ็ดนิดนึง อืมอร่อย
บอกได้เลยนะครับว่าดาวของจานนี้คือไก่ตุ๋นอันนี้นะครับ
อร่อยมากมากเลยมาที่อุทัยธานีนะครับ
ต้องมาชิมจริงอร่อยมากเลยครับ
ใครมาอุทัยแล้วห้ามพลาดร้านนี้โดยเด็ดขาด
ร้านนี้ตั้งอยู่ในถนนตรอกโรงยา
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องกินของหวานสิครับ
แล้วก็ข้ามถนนมาก็เจอร้านนี้เลยนะครับ ขนมแคะป้าเตียงนะครับผม
ป้าเตียงสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งร้านเจ้าเก่าที่ห้ามพลาดเลย นั่นก็คือร้านขนมแคะป้าเตียงร้านนี้
ขนมนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ขนมถ้วยแคะนะครับผม ขนมถ้วยแคะค่ะ
จุ๋ยกล้วยก็ได้ จุ๋ยกล้วยอ่า มีอะไรใส่ข้างบนค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีอะไรบ้างมีรอยอะไรบ้างครับ มีผักกาดเค็ม ผักกาดเค็มนะครับ
แล้วก็กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว ค่ะหน่อไม้ หน่อไม้นะครับผม
คุณยายทำทุกอย่างเองหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้ทำจากอะไรครับ ทำเองค่ะ
อันนี้แป้งข้าวเจ้าแต่ว่าเอามาโม่โม่เองค่ะ
อืม อร่อย
เนื้อมันจะนุ่มนุ่มหนึบนะผมเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วขนมถ้วยจีน
เป็นขนมที่ผมชอบมากแต่อันนี้จะมีความหนากว่า

ท่านผู้ชมครับถ้าไม่ได้มาร้านนี้นะครับถือว่ามาไม่ถึง
อุทัยธานีนะครับนั่นก็คือขนมปังสังขยาร้านไพพัน

นี่ผมก็อยู่กับคุณแม่อัญชลีแล้ว

แล้วขายราคานี้มากี่ปีแล้วครับ

เมื่อสมัยก่อนตอนเปิดร้านใหม่เนี่ยก็จะทำแหวกขนมไทยพวก
สัมปนีอารัวขนมผิงอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณคุณแม่จะรู้จักกับฝรั่งชาวออสเตรเลียคน หนึ่ง ก็มาเจอกันเรื่อยก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าทำไมไม่ทำเป็นขนมปังทำขนมปังไหมก็สอนเป็น ครับผม
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นขนมปังสไตล์ฝรั่ง ใช่มันไม่ใช่สไตล์แบบไทยๆ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จะสอนสอนทำเป็นขนมปังหัวกะโหลกอะ อย่างเดียวเลยตอนนั้นอะ ครับครับผม
เด็กอะเขาก็บอกว่าน่าจะมีสังขยาด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันมีข้างในใส่เลย

ไส้จะทะลักมากเลย แนะนำวิธีกินให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ใช่ค่ะ
เอาคว่ำลงแล้วฉีกตรงก้นมันก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ เพื่อเปิด
ระวังไส้อ๋อคืออย่ากินคำเดียวใช่
กินหลายๆ คำอ๋อ ไส้จะเยอะมาก
ฉายาเขาก็ขนมปังไส้ไส้ไหลไส้แตกอะไรอย่าง เงี้ย ค่ะนี่ ไส้ทะลักอืมนี่ ครับนี่ดูเลยไส้ทะลักออกมาเลย นะครับผมอยู่ที่นิ้วผม เลยอืมอร่อยมาก ผมชอบตรงที่รสชาติไม่หวาน
อร่อยที่สุดที่เคยกินมาอร่อยจริงอร่อยมากเลยครับ
อันนี้คือเป็นเครื่องมีอัดด้วยแรงลมค่ะ
เพื่อเดี๋ยว เนี่ยค่ะเป็นจังหวะอย่างเงี้ยค่ะ

เยอะค่ะเพราะว่าลมลมมันอัดลงไป
แล้วก็ไส้เนี่ยต้องต้องฉีกตอนร้อนนะคะ
ปังก็ต้องร้อนด้วยเพราะว่าเนื้อมันจะได้นุ่ม
แล้วอย่างเช่นวันหนึ่งทำขนมปังกี่ก้อนครับ

ทุกวันขายถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน ชิ้นเลยอะครับ ค่ะ ค่ะค่ะโดย ค่ะค่ะ

อย่างนี้นะ โอเคแล้วก็เปิดเลยนะครับ ปึ๊บอ่า ค่ะค่ะ

เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในประเทศไทย
อุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม
และทรัพยากรทางธรรมชาติ

ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยทีเดียว
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้เราร้อง
โอ้โหไทยแลนด์จริง
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปจังหวัดเชียงใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โห ไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์
โอโหไทยแลนด์